ไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
ตอนนี้เหลือกระบวนการสุดท้ายก็คือส่งกลับน้องๆ สิบสาม คนกลับไปสู่ครอบครัว
ซึ่งคาดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงวันพฤหัสบดีนี้ก็น่าจะกลับบ้านได้
แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อหลังจากนี้รัฐบาลบอกว่าแน่นอน
หลังจากนั้นก็ต้องมีการฟื้นฟูวรรณอุทยานขุนน้ำนางนอน
แล้วก็ต้องถอดบทเรียนเรื่องที่เกิดขึ้น
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในภารกิจช่วยเหลือโค้ช
ทั้ง สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
บอกว่าจะมีการพูดคุยในระดับผู้ปฏิบัติการ
ว่าจะจัดงานอย่างไรจึงจะดีที่สุด
โดยสถานที่จัดงานก็มีหลายส่วน
ไม่ว่าจะเป็นกรทมกรุงเทพมหานคร
แต่หากอยู่ห่างไกลอาจจะต้องกระจายไปในจุดอื่นด้วย

เพราะว่ามีประชาชนไปร่วมช่วยเหลือในภารกิจนี้จำนวนมาก

อย่างไรก็ตามนะคะทั้งหมดนี้ต้องเตรียมที่จะเสนอ
ให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
พิจารณารับทราบแล้วก็ตัดสินใจด้วย
เมื่อถามถึงเรื่องของจิตอาสาที่เข้าไป
ช่วยเหลือฟื้นฟูที่ถ้ำหลวง

ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดีมากที่สุด
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจมาช่วยกันฟื้นฟู
เพราะว่าบริเวณนั้นที่เข้าไปเนี่ยนะคะ
เข้าไปปฏิบัติภารกิจอยู่กัน สิบเจ็ด วัน ครึ่งเดือนกว่า
ต้องมีการฟื้นฟูให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็คงต้องมาพิจารณาว่า
ต่อไปนี้พื้นที่ดังกล่าวในอนาคต
จะมีการพัฒนาไปอย่างไรได้บ้าง
แล้วก็บริเวณนั้นก็อาจจะทำเป็น
พื้นที่การศึกษาการเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วย
อีกหนึ่งสิ่งที่ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

แล้วก็เป็นบทเรียนอะไรสำหรับอนาคตได้บ้าง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน
ภารกิจเรื่องของการกู้ภัยภายในถ้ำแล้วก็น้ำเยอะเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมที่จะจัดทำเป็นแผน
เพื่อเป็นโมเดลสำหรับแนวทางการปฏิบัติในอนาคต
เช่นเดียวกับการทำงานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หรือว่าหน่วยซิลที่ไม่เคยฝึกซ้อมภารกิจการดำน้ำในถ้ำ

อนาคตเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายในถ้ำเนี่ย
ต้องบรรจุในหลักสูตรซิลด้วยหรือไม่
เพื่อให้ภาคส่วนต่างนำไปประยุกต์ใช้ได้
โดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จะต้องไป ศึกษาดูแล้วก็ไปดูแลเรื่องของความปลอดภัย
ในพื้นที่ถ้ำต่างด้วยค่ะ